ต้องมองด้วยมองข้างบนว่ามีสายไฟสายสื่อสารประโยงระยางหรือเปล่า
บ้านเราคือสายไฟสายสื่อสารไม่ได้ลงใต้ดิน
เราก็ต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องของสายที่มันรกรุงรังรวมถึงสายที่มันห้อย
เพราะว่ามีอุบัติเหตุสองเหตุการณ์
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นกลางซอยเรนูอุทิศที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปฐุมธานีเมื่อค่ำวานนี้
โดยหญิงสาวสองคนอายุ สิบเจ็ด ปีก็คือนางสาว รัสิกาขำคง
แล้วก็นางสาวทิติมายศคำลือได้รับบาดเจ็บครับ
หลังจากขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ถูกสายโทรศัพท์เกี่ยวคอ
จนทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอเสียหลักล้มคว่ำ
ทั้งสองคนกลิ้งอยู่ตามพื้นเลยนะครับ
เรื่องต้นทีมอาสากู้ภัยช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
ซึ่งแพทย์ตรวจพบบาดแผลบริเวณลำคอ
แล้วก็ยังมีรอยถลอกตามร่างกายนะครับ
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วครับ
ก็ปรากฏว่าพบนะฮะว่าสายเหล่านี้ นะฮะมันมันพาดมาพอดีนะครับ
ริมถนนก็พบต้นไม้เพิ่งถูกตัดสองต้น
แล้วก็สันนิษฐานว่ามีคนมาตัดต้นไม้
ทำให้ต้นไม้ล้มมาทับสายโทรศัพท์
จนสายมันเลยห้อยขวางถนนจึงเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ดูที่อุบลราชธานีบ้างนะครับเกิดเหตุการณ์คล้ายกัน
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบหก กรกฎาคม
นางสาวจริยาปาบุตรอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นนักศึกษาของมแห่งหนึ่ง
ประสบอุบัติเหตุถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอ
ตกจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอขี่รถจักรยานยนต์

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะอยู่ถูกสายอะไรไม่รู้
เกี่ยวคอกระชากเธอจนตกจากรถได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนนนะฮะ
ซึ่งเมื่อทีมอาสากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผลการตรวจก็พบว่านอกจากไอ้เส้นที่มันเกี่ยวคอเธอแล้วคุณดูสิ
รอยฟกช้ำต่างนะฮะ ลำคอมีบาดแผลคล้ายเชือกบาดเป็นแนวยาวเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เบ้าตาด้านซ้ายบวมช้ำกระดูกหายปลาร้าด้านซ้ายหัก
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
และหาทางในการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ